ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูคดีน้องฟอสน้องสปายนะคะที่ถูกยิงที่ลานจอดรถที่เขาชีจันทร์ที่สัตหีบชลบุรีนะคะ
ถูกยิงเข้าไปเนี่ยเจ็ดนัดเพราะว่าเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ตรงนั้นเนี่ยเจ็ดปลอกด้วยกัน
คดีนี้ออกหมายจับผู้ต้องหาครบหมดแล้ว หก คน ควบคุมตัวได้แล้ว ห้า คนนะคะ
เหลือคนเดียวที่ยังคงหลบหนีไปคนสำคัญเลยแหละก็คือเสียอ้วน
คือสองคนล่าสุดที่มีการถูกออกหมายจับก็คือมดกับบ่าว
คือมดเนี่ยเขาก็เข้ามอบตัวเขาบอกเขาเกรงว่าจะได้รับอันตราย
เขาก็เข้ามอบตัวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะวันนี้อยากจะให้ติดตามก็คือในบ่าว
ในบ่าวเนี่ยก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวเหมือนกัน
ตำรวจควบคุมตัวได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็นำตัวกลับมาที่กรุงเทพนะคะ
ที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็ตอนนี้นักข่าวของเราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองด้วย
เดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพกันเพราะว่าคาดว่ามาถึงช่วงเย็นของวันนี้เนี่ยนะคะ
คือห้าคนที่ควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยมีนายสายันคนนี้เป็นคนชี้เป้า
นายเกียรติศักดิ์คนนี้เป็นคนขับรถขับรถก่อเหตุตอนที่ช่วงที่ก่อเหตุนะคะ
นายเจรศักดิ์คนนี้เป็นคนขับรถประกบเป็นทีมคุ้มกัน
นายกฤษณะก็คือมดที่มีการมอบตัวนะคะแล้วก็นายบ่าวหรือนายนรงคนนี้เนี่ย
ก็มีการมอบตัวแล้วก็ควบคุมตัวล่าสุดเลยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของในมดนะคะก็มีการนำตัวไปสอบสวนนะคะ
มดเองยังคงให้การภาคเศษนะคะบอกว่าไม่รู้ว่าเสียอ้วน
จะก่อเหตุยิงจนมีผู้เสียชีวิตตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า
เนี่ยได้ผู้ต้องหาเกือบครบแล้วเหลือเสียอ้วนคนเดียว
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์
ก็ไปประชุมร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทอง
ไปประชุมกันที่ห้องประชุมชั้นสองของสพนาจอมเทียนค่ะ
ก็อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพได้นิดหน่อยนะคะ
บันทึกภาพได้แป๊บเดียวแล้วก็ชี้แจงว่า
เป็นการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ล่ะค่ะ
คดีที่มีการยิงน้องฟอสน้องสปายเนี่ยนะคะ
ก็ควบคุมตัวในมดได้นายกฤษณะศรีศุกร์ลูกน้องเสียอ้วน
เป็นคนที่สี่จากผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนนะคะที่ควบคุมตัวได้
ในมดนี่ทำหน้าที่มาหาบ้านเช่าที่ย่านนาเกลือ
บ้านเช่าหลังนี้ก็ใช้เป็นที่วางแผน
แล้วในมดเนี่ยก็เป็นญาติกับนายกฤษณะด้วยนะคะ
ในมดในกฤษณะเป็นญาติกับคนที่ชี้เป้าก็คือ
นายสายันเป็นหลานค่ะ ในมดเนี่ยเป็นหลานนะคะ คือนามสกุลเดียวกัน ครับ
ทีนี้เนี่ยพอมีการสอบสวนนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีบอกว่า
เรื่องของหมายจับอย่างที่บอกว่าครบทั้งหมดหกคนแล้วนะคะ
พยานหลักฐานค่อนข้างพร้อมนะคะทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคล
แต่ต้องมีการประชุมติดตามรายละเอียดอย่างรอบครอบ

เชื่อว่าถ้าควบคุมตัวเสียอ้วนได้ ผู้ต้องหาก็น่าจะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่
เพราะว่าเสียอ้วนเองก็เป็นคนกว้างขวางมีประสบการณ์เคยโดนคดีมาก่อนหลายคดีนะคะ
ลองย้อนกลับไปดูแต่ก็ตำรวจยืนยันว่าสำหรับคดีนี้เนี่ยค่ะ
หลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดเสียอ้วนได้แน่นะคะ
หลังจากการประชุมเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกศักระพีก็บอกว่า
ในมดให้การภาคเศษค่ะในมดบอกแบบนี้ค่ะว่ายอมรับนะ
ว่าเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตด้วยรถทัวร์
ตามคำสั่งของเสียอ้วนให้ไปหาบ้านเช่า
สำหรับท่องเที่ยวที่พัทยา ก็ได้บ้านเช่ามาอยู่ซอยนาเกลือ สิบสอง
ก็รอเสียอ้วนรอลูกน้องทั้งหมดไปวางแผนก่อเหตุกันค่ะ
มดเนี่ยปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จักเสียอ้วนมาก่อน
ไม่รู้ว่าเสียอ้วนจะมายิงฟอสกับสปายจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุเนี่ยมดบอกว่าก็กลับกลับด้วยรถทัวร์ไปที่นครศรีธรรมราชบ้านเกิด
แต่ภายหลังได้ติดต่อตำรวจในท้องที่ขอเข้ามอบตัวนะคะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าในมดเขาก็กลัว
กลัวว่าจะได้รับอันตรายกลัวว่าตัวเองจะเป็นอันตราย

ตำรวจภูทรนาจอมเทียนก็เลยไปรับตัวมาสอบสวนนะคะ
ก็สอบสวนกันจนถึงตีห้าค่ะ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้หลักฐานมันรัดกลุ่มมาก
แล้วก็จะนำตัวในมดไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ารวบรวมหลักฐานได้แล้วร้อยละ
มั่นใจว่าเอาผิดกับเสียอ้วนได้แน่นอนนะคะ

เบื้องต้นที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลไว้
เหมือนกับว่าพอไปอยู่ที่ลานจอดรถนะคะ
เสียอ้วนลงจากรถตรงไปแล้วก็เอาปืนจ่อหัว

แล้วก็สองคนทั้งฟอสทั้งสปายเนี่ยวิ่งหนีไป
แล้วก็ฟอสขึ้นรถใช่ไหมคะเสียอ้วนยิงฟอส

พอยิงฟอสเสร็จปุ๊บเสียอ้วนกลับขึ้นรถนะคะ
แล้วในบ่าวเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าในบ่าวก็เลยลงมาจากรถ
ในบ่าวเป็นคนยิงน้องสปายสี่นัด
ยิงในฟอสอีกสองนัด
รวมหกนัดแล้วก็ที่เสียอ้วนยิงอีกหนึ่งนัดเนี่ยเป็นเจ็ดนัด

ใช่ค่ะแต่เหมือนกับเสียอ้วนเนี่ยยิงฟอส
เป็น คำให้การของผู้ต้องหากลุ่มแรกที่จับได้
แต่ในบ่าวเนี่ยวันนี้เพิ่งควบคุมตัวได้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครยิงมากยิงน้อยอะไรยังไง
แต่ว่าสี่คนแรกที่จับได้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
ใช่ค่ะบอกว่าคนยิงเนี่ยมีแค่เสียอ้วนกับในบ่าว
ที่เหลือไม่ได้ยิงแยกย้ายกันทำหน้าที่ต่าง
สายันศรีศุกร์คนแรกเลยเนี่ยทำหน้าที่ชี้เป้า
ใช่ค่ะไปตีสนิทกับนายวราเทพ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกับน้องฟอสน้องสปาย
แล้วก็ในวันที่เกิดเหตุเขาก็ไปกันสี่คนฟอสสปายวราเทพ
แล้วก็นายสายันที่เป็นคนชี้เป้านั่งรถกันไปสี่คน
ได้ไปเที่ยวกับเขาระหว่างทางเที่ยวเนี่ยส่งไลน์บอกตลอด
ไปถึงนู่นถึงนี่ถึงนั่นจนถึงจุดเกิดเหตุนะฮะ
นายเกียรติศักดิ์หรือว่านายบอลเป็นคนขับรถ
ฮอนด้า ซี อาร์ วี ให้กับเสียอ้วนนะฮะมีนายจิรศักดิ์
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับขับรถคอยประกบคอยคุ้มกันเนี่ยค่ะ
ที่สำคัญคือขับไปปิดท้ายรถของน้องฟอสกับน้องสปาย
เขาเช่ามาเที่ยวเพื่อไม่ให้ออกจากลานจอดรถ
นายมดกฤษณะนี่นะฮะนี่คือคนที่เมื่อสักครู่นี้คุณเขียนมาสอนเล่าให้ฟัง

แล้วบ้านเช่าหลังนี้ก็มานอนกันวางผงวางแผน
ทีมงานอะไรกันในการที่จะก่อเหตุ
แต่ในมดบอกผมไม่รู้ผมแค่มาหาเช่าบ้าน

อีกคนนึงที่ถูกเพื่อนที่เขาจับได้ก่อนแล้วไปทำแผน
บอกนี่แหละเบามันยิงเบากับเสียอ้วนพวกผมไม่ได้ยิงเลย
เดี๋ยวเบาต้องไปเคลียร์กับเพื่อนเองนะ
ใช่แต่บ่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาติดต่อขอเข้ามอบตัวนะคะ
แล้วทางตำรวจบอกว่าไปควบคุมตัวได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ในบ่าวที่เข้ามอบตัวเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้การอะไรมากนัก
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรเยอะเพราะว่าในบ่าวยังดูเหมือนแบบตกใจอยู่
ยังให้ข้อมูลข้อความอะไรได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เดี๋ยวจะสอบสวนกันละเอียดในวันพรุ่งนี้
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยบ่าวเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าถูกชวนให้มาเป็นคนคุ้มกัน
ไม่ได้บอกว่าจะให้ไปก่อเหตุยิงฟอสกับสปาย
แล้วก็เรื่องนี้เขาเตรียมการกันมาสองเดือนนะคะ
เมาบอกว่าอย่างนี้นะพูดเหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้ยิง

นี่คือภาพที่สนามบินดอนเมืองอ่านี่นครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่าในบ่าวเนี่ยถูกจับกลุ่มตัวได้ควบคุมตัวได้ที่กระบี่
แล้วก็พามาขึ้นเครื่องที่ท่ากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ
เพื่อนำมาส่งตัวให้กับตำรวจที่ชนบุรีซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
โดยวันนี้ตำรวจชนบุรีนะครับ ไปรับตัวในบ่าว
หลังจากที่ถูกนำตัวเดินทางมาถึงท่ากัศยานดอนเมืองนะครับ
นายบ่าวนี่ฮะก็มาถึงท่ากาศยานดอนเมืองแล้วนะครับ
ผู้ที่ลงมือก่อเหตุเป็นคนยิงนะครับ
นายนรงวรินเวศหรือว่านายบ่าวอายุยี่สิบสองปีนะครับ
คือมีรายงานว่าตำรวจควบคุมตัวนาย
รงค์ ได้ที่ภาคใต้นะครับแล้วก็พาไปที่
สพชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก่อนที่จะพาตัวมาส่ง
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังจากที่มาถึงนะครับตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็นำรถยนต์สามคัน
มารับตัวในบ่าวเพื่อไปดำเนินคดีต่อนะครับคาดว่าวันพรุ่งนี้
อาจจะมีการพาไปทำแผนชี้จุดต่างต่างนะครับแต่นายนรงเนี่ยมีสีหน้าที่
เครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ถูกใส่กุญแจมือด้วยนะครับเดิน
ก้มหน้าขึ้นรถไปเลยนะครับ พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี บอกว่าผู้ต้องหาได้
ติดต่อขอเข้ามอบตัวนะ เบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ต้องหามากนัก
เนื่องจากผู้ต้องหายังอยู่ในอาการตกใจและและยังไม่ยอมรับว่าได้ยิงใครไปบ้าง
พร้อมกับอ้างว่าถูกชักชวนมาให้เป็นคนคุ้มกันเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าจะให้ไปก่อเหตุ
ยิงฟอสกับสปาย แต่ก็รู้ว่าเสียอ้วนเตรียมการมาได้สองเดือน
ส่วนรายละเอียดการก่อเหตุตำรวจต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
นายปัญญายิ่งดังนะครับผู้บงการเลยของคดีนี้เนี่ย
ที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่บอกว่าตำรวจ จะตามจับตัวมาให้ได้นะครับ
เพราะถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุกอาจมากไม่สามารถรับได้
เป็นการก่อเหตุต่อหน้าพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์
ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของชาวพุทธและชาวจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เท่ากับว่ากลุ่มผู้ต้องหาหกคนในขณะนี้จับได้แล้วห้าคน
เสียอ้วนนี่ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าหลบออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้านหรือยัง
ใช่ค่ะหรือว่ายังอยู่แถวชายแดน
เสียอ้วนเองก็เนี่ยโอ้โหประวัติเคยถูกดำเนินคดีถึงห้าครั้งครับ
ก่อนหน้านี้หลายคดีหลายเรื่องเลย
ตำรวจก็เลยคาดว่าถ้าจับได้ยังไงเนี่ยเขาแบบสู้เต็มที่แน่ไง
แต่ว่ายังไงก็ตามพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะนะคะ
อย่างที่ตำรวจบอกนะคะมั่นใจว่าตอนนี้ก็ร้อยละเก้าสิบห้าแล้วนะคะ